ช่วงนี้มาติดตามเรื่องของโควิดสิบเก้ากันหน่อย
เมื่อวานนี้เล่นเอาคนที่อยู่ในมรยอง

ผู้ว่าประกาศตู้มวันเดียวมีคนติดยี่สิบเจ็ดคน
เยอะนะคะต่อวันเนี่ยถือว่าเยอะมาก
รวมแล้วตอนนี้มรยองเนี่ยสามสิบหกคนนะที่ติดโควิด
แต่อีกหนึ่งประเด็นที่ระส่ำทั้งจังหวัดเพราะว่าต้น
มาจากบ่อนการพนันในพื้นที่
คือข่าวนี้นะหลายเด้ง
ผมบอกเลยมีบ่อนการพนันได้ด้วยเหรอ?
นั่นน่ะสิในพื้นที่ทำไมถึงปล่อยให้มีบ่อนการพนัน
แล้วคนไปติดโควิดมาจากบ่อนได้อย่างไร
อันนี้เย้ยกฎหมายใช่หรือไม่

ไปดูภาพรวมกันก่อนเรื่องของโควิด
ว่าทั้งประเทศยังคงมีอยู่หลายจังหวัดตอนนี้
รวมแล้วกระจายอยู่ สามสิบสาม จังหวัดด้วยกัน
ศูนย์ข้อมูลโควิดสิบเก้ารายงานมา

ก็เพิ่มขึ้นไปหนึ่งร้อยสิบราย
ติดเชื้อในประเทศหกสิบสี่ราย
ในกลุ่มของแรงงานต่างด้าวสามสิบราย
ผู้ที่อยู่ในสเตจควารันทีน สิบหก ราย
ยอดสะสมอยู่ที่ หกพัน กับ ยี่สิบ ราย

เพราะว่าทางด้านของนายชานะ

พร้อมกับสาธารณสุขจังหวัด

เขาบอกว่าหลังจากวันที่ยี่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย
มีคนระยองไปหาหมอที่โรงพยาบาลประมาธิบดี

ก็เลยกลับมาแจ้งที่มรยอง
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็เลยลงพื้นที่ไปสอบส่วนโรคไปพบว่า
อ้าวมีญาติของเขาติดเพิ่มมาจากเขาหนึ่งราย

เคสนี้ถือว่าเป็นเคสแรกของระยองด้วย
หลังจากนั้น ยี่สิบห้า ธันวาคมไปเจอผู้ติดโควิด สิบเก้า เพิ่มอีก แปด ราย
และเมื่อวานนี้ครับมีผู้ไปตรวจเพิ่มที่โรงพยาบาลมรยอง
พบเพิ่มขึ้นมา สิบแปด ราย และโรงพยาบาลเอกชน สอง แห่งของระยองอีก เก้า ราย
หมายความว่าเมื่อวานวันเดียวมีผู้ติดโควิดสิบเก้ารวมทั้งหมดเนี่ย
รายในหนึ่งวันเยอะนะฮะ
ทำให้ยอดสะสมของระยองนะฮะตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก รวมแล้วตอนนี้ สามสิบหก รายนะครับ
ก็ถือว่าเยอะนะฮะผู้ว่าเขาบอกว่าโอ้โห ยอมรับเลย
ว่าสอบส่วนโรคล่าช้าทำให้คนไม่รู้ตัวแล้วก็ติดเชื้อมากขึ้น
เพราะผู้ป่วยปกปิดข้อมูลนะฮะ
แต่เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะสอบสวนจนพบว่าการแพร่เชื้อครั้งนี้
ต้นต่อมาจากบ่อนการพนันอันนี้แหละเลยต้องปกปิด
เพราะว่าดันไปติดจากบ่อนการพนันในพื้นที่อำเภอเมืองระยอง
แล้วก็แพร่ให้คนอื่นนะฮะฟังผู้ว่าแถลงช่วงนี้หน่อยของเมื่อวานนะฮะ
พอวันที่ยี่สิบหกนะครับหลังจากที่มีการทราบข่าวกัน
ก็มีการโทรตามกันมานะครับให้เข้ามาตรวจกัน
วันนี้ ยี่สิบหก นี่แหละครับ เราพบเยอะมาก นะครับ
โรงพยาบาลระยองพบ สิบแปด ราย ในขณะเดียวกัน
โรงพยาบาลเอกชนอีกสองแห่งในจังหวัดระยอง พบอีกเก้าราย
เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่
จากผลการสอบสวน นะครับ ตอนแรก
ผู้ป่วยรายแรกๆปิดบังข้อมูล นะครับ
จนเราเริ่มสอบสวนไปสอบ ต้นเหตุ
ของการติดนั้นมาจากบ่อนการพนันแห่งหนึ่ง

ซึ่งตอนนี้เราได้เข้าไปติดตามประธานโทษจริง
จริง นะครับเพราะการสอบสวน ไทม์ไลน์ของแต่ละคนนั้น นะครับต้องใช้เวลา
ทางทีมงานเราก็พยายามทางทีมงานสาธารณสุขก็พยายามทำงานอย่างเต็มที่นะครับแต่เนื่องจากมันมีจำนวนมาก นะครับแล้วต้องมีความละเอียดนะครับก็เลยยังไม่สามารถที่จะนำไทม์ไลน์ออกมาให้พวกเราได้รู้กัน เมื่อวานตอนผู้ว่าแถลงยังไม่มีการถามเจาะไปถึงบ่อนต้นตอนะฮะ ว่าเปิดได้อย่างไรจะเอาผิด ตำรวจในพื้นที่ อ่า
หรือเปล่าอะไรแบบนี้คงต้องตามกันต่อเพราะว่าก็เป็นบ่อนผิดกฎหมายด้วยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ทางจังหวัดเองก็เมื่อวานประกาศยกระดับ
ควบคุมโรคในพื้นที่อำเภอเมืองเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดไปแล้วนะฮะสั่งปิดสถานบริการนะฮะสถานศึกษาทุกแห่งโรงมหรสพผับบาร์สนามชนไก่ศูนย์การค้า
ยกเว้นซูเปอร์มาร์เก็ตให้คนไปซื้อข้าวซื้อของกินกันได้
กำหนดชั่วคราวก่อนเฉพาะอำเภอเมืองเริ่มยี่สิบแปดธันวาคม
กว่าสถานการณ์จะคลี่คลายหรือว่าจะเปลี่ยนแปลง
ส่วนเจ็ดอำเภอนะฮะเจ็ดอำเภอเนี่ยสั่งปิดเฉพาะที่มันเกี่ยวข้องกับบ่อนการพนันแล้ว
ลดเวลาการปิดสถานที่บริการไม่เกินเที่ยงคืน นะฮะยืนยันระยองไม่ได้ใช้คำว่าล็อกดาวน์นะครับ ครับ
ใช้ว่าเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดในพื้นที่ของอำเภอเมืองเท่านั้น
ยังสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้แต่ว่าต้องรักษามาตรการต่างแล้วก็ไม่ได้มีการกักตัว
คนที่ไประยองไม่ได้กักตัวนะครับนะฮะส่วนไทม์ไลน์ของผู้ป่วย
แต่ละคนกำลังทำงานเต็มที่อยู่เพื่อให้เกิดความรอบครอบเพราะว่าอย่างที่ทราบดีว่า
เขาปกปิดข้อมูลต้องไปสอบส่วนเอาไทม์ไลน์ออกมาให้ชัด
ส่วนช่วงค่ำของเมื่อวานเนี่ยทางสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีเขาออกประกาศเปิดเผยที่ตั้งบ่อนการพนันในพื้นที่ระยอง

นะฮะและชนบุรีสองจังหวัดต่อเนื่องกัน
เพื่อให้ประชาชนที่เดินทางไปที่บ่อนเนี่ยคุณต้องกักตัวนะและรีบไปตรวจหาเชื้อ
เอาบ่อนที่ไหนบ้างมีบ่อนพนันบขศในอำเภอเมืองระยอง
อ้าวก็รู้นี่ฮะอันนี้ต้องไปจับด้วยนะครับ
บ่อนพนันหลังร้านนำชายอยู่ที่พัทยาเหนืออำเภอเมืองขออภัยอำเภอบางละมุงชลบุรี
อันนี้ก็มีแล้วก็บ่อนอื่นในพื้นที่จังหวัดชนบุรีที่รอดพ้นจากการตรวจของเจ้าหน้าที่

คนที่ไปบ่อนแล้วคุณมีอาการเรื่องของระบบทางเดินหายใจมีไข้น้ำมูกไอหอบเหนื่อยนะฮะลิ้นไม่รู้รสจมูกไม่รู้กลิ่นเนี่ย
กักตัวซะแล้วก็ไปตรวจหาเชื้อซะแล้วอย่าปกปิดข้อมูลถ้าไป
ก็ไปตรวจซะแจ้ง ประวัติเขาซะไทม์ไลน์ยังไงคนอื่นจะได้ไม่ติด จากคุณ ค่ะ เออ

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณสาธิตปิตุเตชะสสระยองบอกว่าก็จะไม่มีการล็อกดาวน์
จังหวัดระยองสามารถเดินทางเข้าออกได้ตามปกติ
แต่ว่าประกาศให้ระยองเป็นพื้นที่ควบคุมพิเศษเท่านั้น
ใครบอกโควิดสิบเก้าไม่มีส่วนดีมีนะ

มันทำให้เรารู้ว่าตรงไหนมีบ่อนบ้าง
เมื่อก่อนถามใครไม่มีใครรู้นะไม่มีประเทศ
แล้วใครบอกโควิดสิบเก้าไม่ดีผมว่าดีตรงนี้นะ